เหตุการณ์ที่เป็นการขโมยหัวกระโหลกของศพ

ใช่ค่ะคือคราวนี้เนี่ยทางด้านญาติของผู้ตายบอกว่าผิดหวังนะ
กับการที่ตำรวจออกมาบอกบอกว่ากระโหลกมันย่อยสลายไปแล้ว
เพราะว่าญาติญาติเชื่อว่าจะต้องมีคนมาขโมยมาทุบเบ้า
แล้วขโมยหัวกระโหลกศพไปอย่างแน่นอนนะคะ

เราไปกันที่บ้านหนองมะแซวที่จังหวัดศรีสะเกดนะคะ
กรณีที่พ่อและแม่ของนายศักดาโสลุนอายุสามสิบสองปี
นายศักดาเนี่ยเสียชีวิตจากรถชนเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วพ่อแม่เนี่ยบอกว่ามีคนร้ายไม่ทราบจำนวนมาขโมยตัดศีรษะของลูกชายเนี่ย
ออกไปจากเบ้าปูนเก็บศพที่ป่าช้าบ้านหนองมะแซว

แล้วก็มีอีกศพหนึ่งที่กระโหลกศีรษะหายไปเหมือนกัน
คือศพของนายหนูสินทิพโพอายุหกสิบสองปี
ก็เสียชีวิตจากถูกรถไฟทับนะคะ
และเมื่อวานนี้พลตำรวจตรีสันติเหล่าประทาย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกด
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็ไปเปิดเบ้าปูนเก็บศพของนายศักดาตรวจสอบก่อน
ไปเจอกระดูกบางส่วนแล้วก็ไปเจอฟันกรามอยู่ข้างใน

ทีนี้ทางผู้การบอกว่าตอนนี้ยังระบุไม่ได้นะ
ว่าศีรษะของทั้งสองศพเนี่ยโดนขโมยไปจริงหรือเปล่า
หรือสภาพศพตอนที่เกิดอุบัติเหตุนั่นน่ะ
คือศีรษะมันไม่มีอยู่แล้วหรืออย่างไร
ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่ามีส่วนใดหายไป
เพราะว่าจะต้องรอผลตรวจพิสูจน์จากโรงพยาบาลก่อน
แล้วต้องตรวจสอบด้วยว่าบริเวณศีรษะ
มันไปกระทบกระแทกกับสิ่งใดไหม
อาจจะเป็นเหตุให้ได้รับความเสียหาย
ดังนั้นผู้การจังหวัดเลยยังไม่ยืนยันไงคะ
ศีรษะของทั้งสองศพอยู่หรือหายไป

แต่ทีนี้โอ้โหทางญาติของศพผู้เสียชีวิตทั้งสองศพเนี่ย

ตอนที่มาบรรจุในเบ้ายังมีศีรษะอยู่เลย
และไม่เชื่อว่ากระดูกมันจะย่อยสลายไปได้ง่าย

คือทางญาติเขาก็มองในมุมว่าขนาดเผา
คือกระโหลกส่วนศีรษะก็แบบยังอยู่เลย
เรื่องนี้ค่ะคุณพ่อของผู้ตายนะคะ
ก็คือคุณพ่อสมพงศ์โสลุลเป็นพ่อของนายศักดา
บอกว่าเสียใจนะที่ตำรวจไม่สามารถยืนยันได้

แต่ญาติพี่น้องทุกคนยืนยันตรงกันเลย
ว่าศีรษะของนายศักดาโดนตัดเอาไปจริง
กู้ภัยที่มาตรวจสอบในโรงศพก่อนหน้านี้
ก็ยืนยันเหมือนกันว่าหายไปจริง

เหลือกระดูกส่วนต้นคอแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้นเองนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าคนที่มาขโมยเนี่ยนะคะ
อาจจะทำกันแบบเป็นขบวนการคือมีมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน
หรืออาจจะมีคนในพื้นที่คอยชี้เป้า
เพราะว่ารู้ว่ามีศพคนตายโหงอยู่บริเวณป่าช้าที่เกิดเหตุ
แล้วตั้งใจจะขโมยเฉพาะกระโหลกศีรษะ
เอาไปทำพวกเครื่องรางของขลังต่าง
เนื่องจากว่าศพที่อยู่ในอยู่ในท่อนี้นะคะ

คือเขาจะมีการห่อด้วยพลาสติกอย่างมิดชิด ครับ
แล้วตอนไปตรวจสอบค่ะคุณผู้ชม
ไปเจอรอยการใช้มีดกรีด

ที่เราทำให้คุณผู้ชมเห็นนี่คือเราทำกราฟิกจำลอง
เหตุการณ์วิธีขโมยหัวกระโหลกศพนะคะ
แล้วจุดที่เกิดเหตุนี้อยู่ห่างจากถนนแค่สิบเมตรเอง
ถ้าเป็นคนนอกพื้นที่เนี่ยเขาจะไม่รู้หรอกว่ามันมีเบ้าปูนเก็บศพอยู่ตรงนี้
เพราะว่ามีย่าขึ้นปกคลุมจนแทบจะมองไม่เห็น
แหละครับคุณพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ศีรษะของลูกชายคือนายศักดาหายไปจริง
เนื่องจากว่ากระโหลกศีรษะไม่ย่อยสลายง่าย
ขนาดเผาไฟอย่างแรงกระโหลกศีรษะยังเหลืออยู่
ตนเคยเผาศพญาติพี่น้องหลายคน
สมองในกระโหลกศีรษะยังไม่ไหม้เลย

ดังนั้นยืนยันว่าศพลูกชายถูกขโมยศีรษะจริง
แม่ของนายศักดาบอกว่าช่วยเอาศีรษะลูกมาคืนเถอะ
จะเอาเขาไปทรมานทำไม
คือมันเป็นความเชื่อไงคะว่าถ้าเกิดว่าตายจากอุบัติเหตุ
ที่เรียกว่าตายโหงคือเขาจะต้องเก็บศพเอาไว้สามปีก่อน
หลังจากนั้นถึงจะเอาศพออกมาแล้วก็ประกอบพิธีทางศาสนา

ถ้าชิ้นส่วนไม่ครบแบบนี้วิญญาณเขาก็ไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะฮะ
ส่วนอีกศพนึงก็คือศพนายหนูสินที่บอกว่าเกิดอุบัติเหตุถูกรถไฟทับ
ก็เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ไปเปิดเบ้าปูนตรวจสอบให้เหตุผลแบบนี้
บอกว่าสภาพศพมันผิดรูปไปตั้งแต่ประสบอุบัติเหตุถูกรถไฟทับแล้ว
ก็คาดว่าสภาพกระโหลกอาจจะไม่ได้สมบูรณ์
หรืออาจจะไม่มีกระโหลกตั้งแต่แรก
แต่ว่าภรรยาของนายหนูสินก็ยืนยันนะ

ศีรษะของสามียังอยู่ครบ
เพียงแต่ว่ากระโหลกด้านข้างมันยุบไป
แต่พอไปตรวจสอบหลังจากถูกทุบเบ้าปูนเนี่ยมัน
มันหายไปเลยทั้งกระโหลกค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เรื่องคดีนี้เนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกพิษนุสิทธิทูล
ผู้กำกับการสพกันทรารมก็บอกว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
มันเป็นป่าเป็นป่าช้าแล้วก็ไม่ได้มีกล้องวงจรปิด
สืบสวนก็เลยจะต้องไปตรวจสอบการใช้โทรศัพท์ของคนที่เกี่ยวข้อง
ว่ามีการใช้โทรศัพท์ช่วงที่ก่อนจะเกิดเหตุติดต่อกับใครบ้าง
เพื่อที่จะไปหาความเชื่อมโยงกับกลุ่มขบวนการที่ขโมยกระโหลกศีรษะของศพ
ที่อาจจะไปทำพวกปั้นเน่งหรือว่าหัวเข็มขัดแบบที่เคยเป็นข่าวค่ะคุณผู้ชม
เรื่องความเชื่อเนรนแอร์หรือว่านายหารรักษาจิตเจ้าของฉายาจอมขมังเว
เขาเปิดเผยนะบอกว่าคนที่ขโมยศีรษะของผู้ตายเนี่ย
เขาจะไปใช้ในทางศัยศาสตร์คือไปเสกให้เป็นบริวาร
หรือว่านำไปทำเครื่องรางของขลังต่างบ้าง
ก็เอาไปทำของมงคลเพื่อเสริมบารมีแก่ผู้พกพานะฮะ
ก็คล้ายกับปั้นเน่งนะครับที่สวมอยู่ในคอน
แล้วก็คนเล่นการพนันมักจะพกไว้ในการบูชาด้วย
แต่เชื่อว่าน่าจะมีใบสั่ง
เพราะว่าการจะเอา หัวของศพผีตายโหง
จะต้องรู้วันรู้เวลาที่แน่ชัดของการตายด้วย
นะฮะถึงจะเอาไปทำคุณสัยได้นะครับ
ใช่ค่ะส่วนเรื่องทางคดีตอนนี้เขาก็สอบปากคำไปแล้ว